ยังต่อเนื่องกับควันหลงลอยกระทงคุณผู้ชม
เราต้องมาดูซะหน่อยว่าปีนี้
จำนวนกระทงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเป็นยังไง
แล้วก็วัสดุที่ใช้ทำกระทงเนี่ย
ปีนี้มีเยอะแค่ไหนเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
นี่ฮะกรุงเทพมหานครเนี่ยทางสำนักสิ่งแวดล้อม
ครับรายงานข้อมูลจำนวนกระทงประจำปีนี้

หมื่นสองพัน ใบ เพิ่มขึ้นเยอะเลย อุ้ยมันเพิ่มขึ้นนี่นะ

ก็อย่างที่บอกแหละสองปีที่มันลดลงเพราะว่าโควิด
แต่ทีนี้พอสถานการณ์ดีขึ้นกระทงก็เพิ่มขึ้นมาเป็นแสนกว่าใบเหมือนกันนะ
ปีที่แล้ว หกสี่ นะพี่น้ำแข็งเก็บได้ สี่แสนสามพัน ใบ
ปีนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ใบเพิ่มมาประมาณสักหนึ่งเกือบเกือบหนึ่งแสนเจ็ดหนึ่งแสนเจ็ดนะคิดเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ
โดยแยกเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเนี่ย ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน ใบครับ
หรือ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกระทงโฟมมีปราปรายนะกระทง โฟมเนี่ยมี สองหมื่นสี่พัน ใบคิดเป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เออ
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะ ปรากฏว่ากระทงจากวัสดุธรรมชาติมันมีลดลงอะ อ๋อเหรอ
ปีที่แล้วเนี่ยมีประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กลายเป็นว่ากระทงโฟมนี่แหละที่เพิ่มขึ้นครับ อา ๆนิดหนึ่งอะ ค่ะ อ้าวเหรอ
ปีที่แล้วกระทงโฟมมี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ กลายเป็นว่าใช้โฟมเพิ่มขึ้น เอ้าที่รณรงค์รณรงค์กันน่ะ ครับ
เขตคลองเตยครับมีกระทงมากที่สุดโอนนี้เขตบ้านผม สองหมื่นเจ็ดพัน ใบครับ
เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเนี่ยมีน้อยที่สุดมีหนึ่งร้อยยี่สิบสองใบโอ้โหต่างกันเยอะมาก
ป้อมปราบนี่ร้อยยี่สิบสองใบ แสดงว่าคนไปลอยเขตอื่นกันนะสิ เขตคลองเตยนี่สองหมื่นเจ็ด ใช่ เออ
เขตที่ใช้กระทงจากวัสดุธรรมชาติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เอออันนี้ดีน่าชื่นชมมีเจ็ดเขตคุณผู้ชมฮะ
ไหนบอกดังหน่อยซิเจ็ดเขตมีเขตไหนบ้างคะ?
ลักษีมีเปล่าแฟนคลาวชาวลักษีมีหรือเปล่า
ดินแดงด้วยบางรักด้วยสาทรจอมทองบางกอกใหญ่และทวีวัฒนาพวกนี้เจ็ดเขตนี้วัสดุธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สุดยอด ส่วนที่เชียงใหม่นะคุณผู้ชมที่จัดงานประเพณียี่เป็ง เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนค่ะ
มียอดเก็บซากกระทงในสองวันแรกที่ลอยในแม่น้ำปิงแล้วมันไหลไปที่ประตูระบายน้ำป่าแดดสิบห้าตันครับ โอ้โห
คาดว่าถ้ารวมทั้ง สาม วันเนี่ยจะเก็บซากได้ถึง สี่สิบ ตันคุณผู้ชม เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วก็พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระทงทั้งหมดมาจากวัสดุธรรมชาติครับส่วนที่เหลือก็เป็นโฟมบ้างเป็นกระดาษบ้างเป็นพลาสติกบ้าง
โดยทางเทศบาลตำบลป่าแดดเนี่ยจะนำซากกระทงทั้งหมดไปทำปุ๋ยเท่าที่จะทำได้ครับ ส่วนที่เหลือที่ทำเป็นปุ๋ยไม่ได้ก็เข้าสู่กระบวนการทำลายต่อไปครับ ครับ